ให้มาดูประเพณีโบราณของชาวอีสานกันบ้างเขาจัดขึ้นในช่วงเดือนเก้ากับพิธีบุญประดับดิน

คือตอนเช้านี่นะเล่าให้ฟังก่อน
ก่อนที่จะค่ำเนี่ยนะเขาจะทำบุญตักบาทกัน
ส่วนตอนเย็นหรือช่วงมืดค่ำก็จะมานั่งฟังพระแหล่ธรรมะเป็นภาษาอีสาน
แล้วที่สำคัญเขาจะต้องนำข้าวปลาอาหารผลไม้หมากพลูบุรี

นำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือว่าตามพื้นดินบริเวณรอบเจดีหรือโบสถ์ก็ได้
ชาวบ้านก็เชื่อว่านี่แหละค่ะเป็นการทำบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว
รวมไปถึงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรตต่าง
หรือเจ้ากรรมในเวรสัมภเวษีต่างด้วย
ถือว่าเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้รวมไปถึงสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของด้วยนะคุณนะ
คือบางตัวมันทุกข์ทรมานต้องอดมื้อกินมื้อ
ลำบากลำบลมาตลอดทั้งปีทั้งชีวิตวะน่ะ
ดังนั้นการที่ตั้งอาหารไว้ที่พื้นก็ทำให้สัตว์น้อยใหญ่
นะหมาแมวหนูนกแถวนั้นเนี่ยมาหากินกันได้เหมือนกัน
ทำบุญได้ทั้งได้ทั้งสัตว์แล้วก็ได้ทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว

จริงค่ะก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะ
รู้แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีชาวอีสานบ้านเฮาเด้อครับ